คนทำงานบริการแต่คนขับรถคันนี้

เอาไง ไม่เอาอะ อ้าวไม่รอตำรวจอะเรียกมาแล้ว
ก็เมื่อกี้ปากดีบอกว่ารอตำรวจรอตำรวจก็มาดิ รอทำไม ไป
คุณขับรถสาธารณะกฎจราจรไม่มีด่าคนบนถนน มึงจะเอายังไงกับกู
ไม่เอายังไงคุณอะคุณอะปากดีแล้วยังธรรมดาว่าคนอื่น
บนท้องถนน ขับรถสาธารณะ ขับรถสาธารณะเออดังแน่มึง
ไม่ต้องกังวล แล้วทำไมอะ เอาไงอะ
เนี่ย โอ้โหไหนบอกจะรอตำรวจไม่ใช่เหรอ ก็ใช่อะสิ
แล้วสุดท้ายคือทำไมอยู่ในทรงนี้แต่คือพี่เขาแน่จริงมากเลยนะ
คือดูขึ้นมากเลยต้องบอกก่อนนะคนที่ถ่ายคลิป
คือเหมือนกับเป็นพลเมืองดีเห็นพฤติกรรมเห็นเหตุการณ์ของผู้ชายคนนี้
ก็อุตส่าห์เตือนใจเย็นใจเย็นผู้ชายคนนี้
มาของขึ้นใส่พี่ที่เขาถ่ายคลิปเฉยเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
อยู่ดีเปิดกระจกมาแล้วก็มาตะโกนด่าพี่ที่เขาถ่ายคลิปเผือกอะไรด้วย
เออบอกแบบนี้ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นๆแล้วแหละหกโมงครึ่ง
คนที่ถ่ายคลิปคือว่าที่ร้อยโทพัศกรสิริชูโชธหรือว่าพี่ใหม่
พี่ใหม่เนี่ยเขาเป็นอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยภูเก็ตค่ะพี่ใหม่เขาขี่มอเตอร์ไซค์นะไปตามถนนวิชิตสงครามที่กระทู้ภูเก็ตนั่นแหละ
แล้วพี่ใหม่ก็จอดติดไฟแดงตรงสี่แยกสี่แยกตรงสี่แยกสี่กอค่ะ เจออัลติสคันนี้เลยสีบรอนซ์ป้ายเขียวเนี่ยรถรับจ้างสาธารณะเนี่ย ครับ
มาจอดต่อเก๋งขาวคันหนึ่งปรากฏว่า รถป้ายเขียวอะ เขาเปิดกระจกและตะโกนต่อว่ารถเก๋งขาว
เฮ้ยคือรถป้ายเขียวเนี่ยนะทะเบียนเขียวนั่นนะเขาจะเลี้ยวซ้ายไปถนนพระภูเก็ตแก้ว
แต่ว่าเลี้ยวไม่ได้ไงแล้วก็เลยเปิดกระจกด่าคันขาวข้างหน้า
ตะโกนบอกไปว่าเอ้ยใจเย็นใจเย็นเท่านั้นแหละนี่รถ ป้ายเขียวเนี่ยหันมาเผือกอะไรด้วย
บรรยากาศเครียดแล้วอะขนาดแบบพี่ใหม่เขาเป็นเหมือนกับคอยคนคอยห้ามอะเนาะเป็น พลเมืองดีอุตส่าห์เออ
กับพี่ใหม่เถียงกันอยู่นาทีกว่าท้าให้รอตำรวจหรือว่าจะท้าให้ไปโรงพักท้ายที่สุดค่ะเนี่ยก็เป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น แล้วถามว่าจบไงเรื่องนี้คนขับรถคันนี้ขับรถออกจากตรงนี้ไปเลยนะ แล้วก็มีการหันมามาบอกกับพี่ใหม่ว่า กูเด็กภูเก็ตอะมึงจะทำไม เออ อ่า ว่า เออ ครับ เออ ไป ต่อไงดี เออ บอกให้รู้บอกให้ บอก ทำไมนะ กู ภูเก็ต